คือน้องได้ขับรถมอไซค์ย้อนสอน

จังหวะลงลงสะพานเขาเขาไม่เบรกเลย
คนละทางแต่คือแบบกระเด็นจนแบบความเสียหายแบบทุกสิ่ง
ทุกอย่างขาขาดอีกคนนึงไปตายที่โรงพยาบาลแต่อีกคนนึงตอนนี้
คือยังสาหัส และลูกในท้องก็ยังเสีย แล้วก็ขาขาดข้างนึงแขนก็รอตัดทำการผ่าตัดอยู่ อืม ต่อครับ แล้วก็ เห็นก็บอกว่าลอง
มาลองรถก่อนเหรอใช่ไหมครับลอง ใช่ค่ะมาลองมาลองรถก่อนในเบื้องต้นคือในที่คนคนเห็นเหตุการณ์อะคือเหมือนแบบว่า เขาเหมือนแข่งมาคู่กับฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง
เหมือนลองรถแข่งรถซิ่งตามภาษาวัยรุ่นนะคะพี่
แล้วเขาไปเหมือนเขากินเหล้ามาด้วยนะคะพี่เพราะว่ารู้จักคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้หนูฟังที่หนูไปสอบถามเขามาว่ามีกลิ่นเหล้ามีกลิ่นแอลกอฮอล์
แต่หนูก็ไม่มั่นใจว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพราะว่าเขายังทำการยืนยันว่าปฏิเสธอยู่
ในเบื้องต้นคนขับเขายังไม่มามอบตัวกับทางสอนอคือให้ทางภรรยามาติดต่อเท่านั้นเอง แค่นั้นเอง
แล้วในส่วนเรื่องของคนเจ็บน้องที่เจ็บมาเขายังไม่ได้ไปยื่นมือที่จะช่วยและไปดูแล
ณตอนนี้เลย ไม่มีใครไปดูแม้
น้องค่ะ แล้วน้องคือคือน้องอะมีแฟนคบมาหกเจ็ดปีแล้วเราได้เลิกแล้วมีแฟนใหม่
พอมีแฟนใหม่เสร็จปุ๊บพอแฟนใหม่รู้ว่าท้องเขาก็ทิ้ง
แล้วคราวนี้พอเขาจะไปสมัครงานที่อื่นเขาก็ไม่รับเพราะว่าถือว่ายังท้องแล้ว
เขาก็สู้ตัวเองมาด้วยตัวเองตลอด
น้องเขาสู้ตัวเองมาตลอดทำงานดิ้นรนตัวเองส่งตัวเองเรียนมาตลอด
ก็คือน้องอยู่กับยายที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาก็ผูกพันเหมือนหลานแท้ๆ

แต่แขนคือยังตัดไม่ได้ต้องรอให้น้องแข็งแรงก่อน
เพราะว่าน้องมีเลือดอยู่ในช่องท้องเยอะ

น้องคือตับฉีก ม้ามฉีก สะโพกแตกสี่

แล้วก็ลูกในท้องก็ยังไม่สามารถที่จะเอาออกได้
เพราะว่าน้องยังเสียเลือดเยอะอยู่
เห็นบอกมีการเจรจาให้เงินกันห้าหมื่นเองเหรอครับหรือว่าไงฮะ

กับทางแม่น้องไตเติ้ลที่เป็นผู้เสียชีวิต
หลังเกิดเหตุนะครับทางผู้ก่อเหตุเนี่ย
หรือว่าหลังเกิดเหตุมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหม